ยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะเรื่องของเครื่องดื่ม

ช็อกมิ้นท์เนี่ย ช็อกมิ้นผิดอะไร
แบน ช่วยเห็นใจน้องมิ้นหน่อยนะ

แต่ว่ากาแฟส้มยังอยู่นะ
คราวนี้ไปถึงสนามแบตมินตันแล้วคุณ
เขาบอกว่าใครที่ใส่เสื้อสีส้มมาตีแบต

ส่วนใส่เสื้อสีแดงมานะ
อย่าใส่เริ่มรังเกียจแล้ว
นี่คือตอนนี้คือเรื่องสี

จากเครื่องดื่ม กีฬาสีกลับมาอีกแล้วนะ
ช็อกมิ้นท์เนี่ยถูกแบนใช่ไหมฮะ

แต่ทีนี้เสื้อสีส้มใส่มาตีแบต

ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเหมือนกันนะ
ซึ่งทางเพจได้โพสต์ในช่องคอมเมนต์บอกว่า
ใครใส่เสื้อแดงมาแอดจะไล่ให้ไปจับหนูนะคะ

ก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เคยโพสต์แบบนี้ครับว่าโปรเดิมวันนี้ใครใส่เสื้อส้มแดงมา

ครั้งก่อนยังส้มได้แดงได้เห็นไหม

ซึ่งอย่างที่บอกไปช่วงนั้นเหนียวแน่นนะแดงกับ ส้มยังเหนียวแน่นอยู่นะครับแล้ว อืม
เตรียมหน้าโหวตนายพิธาเป็นครั้งที่สองคราวก่อนสนามแบดนี้เขาก็เลยดีใจก็เลยอยากให้ทั้งเสื้อส้มเสื้อแดงมาตีแบดได้ฟรี
ซึ่งเพจนี้ยังแซงท่าทีการเมืองอย่างชัดเจนนะ
เช่นโพสต์ที่ระบุว่าดูข่าวการเมืองเวลานี้

ช่วงที่สวส่วนใหญ่ไม่โหวตพิธาเป็นนายกรอบแรก
ระบุว่าสนามเราไม่อนุญาตให้สวและกรกต.
รวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาทุกคน
ห้ามเข้ามาใช้บริการขอบคุณค่ะ
ก็ช่วงนั้นเป็นกระแสแบนสวนะครับ

ซึ่งสนามแบตแห่งนี้นะฮะประกอบการอยู่เนี่ย
มีสอสอในจังหวัดสามคนนะทั้งหมดเนี่ย
เป็นสอสอจากที่ไหนคุณเดา
ไม่ใช่จากก้าวไกลด้วยนะจากเพื่อไทยทั้งหมดเลย
ทั้งสามคนเลยนะของอุตราดิษฐ์นะครับ

ดูต่อค่ะแดดดี้ปุ่นแดดดี้ปุ่นคราวนี้ ครับ
เอาจริงนะจะมีความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลอยู่ เรื่อยเลย ครับ ใช่
รอบนี้มาร้องเพลงร้องเพลงแบบนี้เลย

อย่าทิ้งกันไปนะ เราเราก็ยังอยู่ด้วย
จะกินช็อกมิ้นท์ไม่อยากกินช็อตฟิล

อันนี้ค่ะที่ให้ดูบรรยากาศเนี่ยคือจับไมค์แล้วก็ร้องเพลง
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นใครหน้าคุ้นยังไงบ้างไหม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีคุณอะไรนะคุณกัณวี

ใช่ค่ะสอสอบัญชีรายชื่อแล้วก็เลขาพักเป็นธรรม
พอร้องเสร็จปั๊บอีกคนนึงที่มาแจมนั่น
คุณปิยบุตรใช่เลขาธิการคณะก้าวหน้าเนี่ยนะคะแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยแหม
เวลาที่พูดอะไรทิ้งท้ายเนี่ยคนจะแบบเฮกันใหญ่เลย

จะกินช็อกมิ้นไม่อยากกินช็อตฟิลเออคลิปนี้ค่ะผู้พันปุ่นก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
เอาไว้บอกว่าสังสรรค์ย้อมใจอย่าทิ้งกันไปนะ
อยากกินช็อกมิ้นท์ไม่อยากกินช็อตฟิลประชาชนลุ้นจนจะขิดอยู่แล้ว
ตับเสิร์ฟทุกอย่างวัยรุ่นมากเลย
ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนี่มีอีกใช่ไหม

นี่ถึงขนาดว่าไปปลีกตัวไปแข่ง
เอเชียนโป๊กเกอร์ทัวร์ที่ เวียดนามคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

วงเล็บไว้ว่าเกมที่ดิวกันบนโต๊ะ

และประเทศเพื่อนบ้านของไทยก็จัดโปเกอร์

ฝึกคนสร้างรายได้เข้าประเทศ
ส่วนประเทศไทยยังวนเวียนอยู่กับการดิว
ใต้โต๊ะเอาผลประโยชน์ของนักการเมือง

แล้วคุณสิทธานี่เขาก็เอา
เรื่องการแข่งโปเกอร์มาเทียบกับการเมือง

เขาบอกว่าถ้าเมืองไทยดิวบนโต๊ะ
ด้วยกฎที่เป็นธรรมยังไง สามร้อยสิบสอง
ขาดลอยจัดตั้งรัฐบาลแห่งประชาชน

ประเทศที่มีดีพร้อมทุกอย่างต้องมาล้าหลัง

ผูกขาดความรักชาติเพียงไม่กี่คน โอ้ย

กรณีหมอชนน่านไงที่ให้สัมภาษณ์

ก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเป็นอันดับสอง
เพื่อไทย๑๔๑เสียงคืออันดับ๓

กินช็อกมิ้นท์กับฝั่งประชาธิปไตย
แล้วค่อยไปชกได้ชก

เนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงไอ้ชกได้ชกเนี่ย

ของผู้พันปุ่นกับหมอชนน่านก่อนหน้านี้ ใช่

การเมืองไทยเหมือนกันนะ ได้เห็นนักการเมือง ครับ

คุณผู้ชมฮะ พูดถึงเมนูช็อกมิ้นครับ

กินจากร้านไหน เชื่อไหมคือร้านใต้ตึกนั่นแหละ
คือน้ำแข็งไม่ได้ มีอะไร เกี่ยวกับเรื่อง การเมืองถูก อ๋อ ร้าน ที่ไทยรัฐของเราก็มีนะ เออ

ที่ร้านยกเลิกเมนูชักมิ้นท์หรือยังคะ?
คือต้องถามแบบนี้ที่ร้านบอกอ๋อยังคุณน้ำแข็ง
คือขายปกติเพราะร้านเราก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองเหมือนกัน

เพราะร้านไหนที่เขาขายแล้วขายดี

ติ๊งแล็บคุณผู้ชมจุดกำเนิดกระแสช็อกมิ้นท์
ต้องไปถามบาริสต้าประจำร้านติ๊งแล็บครับ
คุณพบรุจิเกียรติขจร

ยอดคนมาซื้อมิ้นช็อกก็ร้อยถึงร้อยห้าสิบแก้ว
ไม่ได้กระทบอะไรมากนักและ ในฐานะที่เฮ้ย
เป็นคนขายและประจำอยู่ที่ร้านนี้อยู่แล้ว

ตอนนี้มีประโยคแบบนี้คุณติดแฮชแท็กด้วย

คือด้วยรสชาติของมิ้นช็อกเนี่ย
เดิมทีก็เข้าถึงยากอยู่แล้ว

คือพี่บุ๊กอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับทั้งรสและกลิ่น

กับช็อกโกแลตมันแบบแปร่มอะ

และด้วยความที่พอมีกระแสการเมืองทับถมเข้าไปอีก

ก็เลยเกิดกระแสแอนตี้ขึ้นมาครับ

แต่คุณพบรุจิเกียรติขจร
เขาฝากไปถึงน้องมิ้นอย่างไร
ที่จะสั่งน้องมิ้นช็อกมิ้นอย่างไร

ปกติแล้วตัวน้องเองอะครับ

พยายามทำให้มันเป็นเมนูที่กินแล้วทุกคนมีความสุขอะครับ

ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ว่าเขาแบบยอมรับในการเปิดเปิดใจการกินมิ้นโดน
โดนหาว่าเป็นของของเรื่องของเชิงสัญลักษณ์เนาะ
ก็แอบก็น้อยใจ

เออนี่ไงถ้าผม

จริงบางร้านเขาไม่ได้เลิกขายนะคุณผู้ชม

ก็บอกว่าเมนูนี้เอารับอะไรดีคะ

นะบางร้านเขาเปลี่ยนชื่อเมนูเลย

ก็เป็นภาพช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราเห็นว่า
มีความสุขเหมือนกับที่เรากินอาหารอื่นอย่าเอาไปเทียบ
หรือว่าเอาไปเกี่ยวยงกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามีเครื่องดื่มอื่นที่เอาผสมมิ้นท
แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ครับ

ข้างล่างมีอเมริกาโน่มิ้นท์พานเครสนะที่ไทยรัฐนะมีเหมือนกันครับ ค่ะ